ดูกันดีกว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมานี้นะคะ
คู่รักดาราบ้านไหนพาแฟนตัวเองพาหวานใจตัวเอง

นะคะฝากตัวเป็นลูกสะพ้ายอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่านะจ๊ะ
ไปดูภาพน่ารักของคนบันเทิงกันเลยดีกว่า
ไล่มาเลยคู่หวานแห่งปีนะคะ
สงกรานนี้ไม่ได้เตรียมใจมาเจ็บอันนี้ชาวเน็ตเขาบอกเอาไว้นะเวลาเห็นภาพเวียกับเบลล่า
เพิ่งรายงานกันไปสดร้อนนะพี่แจ๊ควันก่อนว่า
พระเอกหนุ่มเนี่ยลงรูปไปไหว้ครอบครัวของเบลล่า
ข้ามวันมาปุ๊บยอดไลค์จากกองเชียร์พุ่งกระฉูดแตะไปสี่แสนเข้าไปแล้ว

ส่วนคู่ต่อไปน่ารักไม่แพ้กันเลยนะจ๊ะหมากปรินนั่นเองค่ะ
ก็พาหวานใจสาวคิมเบอร์รี่ไปกราบคุณพ่อคุณแม่เนื่องในวันสงกรานต์ด้วย

รู้ว่าไปฝากตัวเป็นลูกสะพ้ายด้วยหรือเปล่า
เช่นเดียวกันกับผู้ประกาศข่าวสาวคนสวยนะคะ
คุณไบร์ทพิชยธรรมค่ะก็ลงรูปวันครอบครัวสุขสรรค์ก็มีแฟนหนุ่มแหละเนาะ
นักร้องคุณโตศักดิ์สิทธิ์ร่วมเฟรมอยู่ด้วย
ถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นกันทั้งบ้านเลยนะจ๊ะ
ปิดท้ายกันที่คู่นี้ดีกว่านะคะ
เรียกว่าสยบข่าวลือครอบครัวไม่ปลื้มได้เลยจ้
เมื่อวันที่วันสิบสองเมษายนเนี่ยวันเกิดคุณแม่เขานะคะ
คุณจ๊ะอาสยามก็พาหวานใจพี่แจ๊คธนพลเข้าไปอวยพรวันเกิด

แล้วก็ถือโอกาสรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่เนื่องในวันปีใหม่ของไทยด้วย
ก็เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นอย่างที่เห็นกันนี่แหละค่ะ

คนตายแล้วว่าพรือ นี่คน คนตายแล้วว่า